คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ระทึกที่เพิ่งเกิดขึ้นหน่อยค่ะ

ผู้ชายเร่ร่อนคนนี้เนี่ยนะตำรวจเขาเรียกตรวจครับ

แล้วเขาเปิดกระเป๋าหยิบระเบิดออกมา
มืออยู่ในสลักพร้อมดึงตลอดเวลาค่ะ
แล้วก็จับชาวบ้านผู้หญิงเป็นตัวประกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมนี่เป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเลยนะคะตรงปากซอยชุมชนเทพรักษ์สี่หลังเอ่อ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขากันพื้นที่เลยนะปิดการจราจรเลย
รถผ่านไม่ได้เลยค่ะตรงนี้แล้วทางผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นอย่างพลตำรวจตรีนพ
โสมนัสกับพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นเนี่ยมาค่ะมาแล้วเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้อุ้ย อี โอ ดี ก็มานะเอาหุ่นยนต์เก็บกู้ระเบิดมาเผื่อไงมันจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น แต่ในมือเขาถือระเบิดไว้ตลอดเวลานะ
มือเขาพร้อมดึงสลักตลอดเวลามากมากนะคะผู้ชายคนนี้เขาหนีเข้าไปในบ้าน
ชาวบ้านแล้วก็ไปจับตัวเมียของร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ใกล้ๆอะ
ตำรวจก็เกลี้ยกล่อมค่ะเนี่ยอันนี้ดูมือเขานะที่ถือระเบิด
เอานิ้วสอดไว้ในไอ้ที่จะดึงสลักออกนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วตอนที่ตำรวจถามเขาว่าเขาต้องการอะไร
ผู้ชายคนนี้บอกว่าต้องการที่จะพบภรรยาตำรวจก็เลยถามไง
เอาบอกมาภรรยาชื่ออะไรอยู่ที่ไหนแต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่มีภรรยาค่ะ
ทีนี้ทำยังไงต้องเกลี้ยกล่อมเอาน้ำเย็นไปให้ดื่มก่อน
แล้วน้ำเย็นเนี่ยนะคือเจ้าหน้าที่เขาต้องใส่รถโรบอตของตำรวจ
เอาไปให้ เพราะกำลังจะถามว่าใครกล้าเข้าใกล้อะ
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรอกค่ะแต่ตอนที่ใส่รถโรบอตไปให้นะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาเอาไปหมดเลยเอารถโรบอตไปด้วยเอาน้ำไปด้วย
ตำรวจก็เกลี้ยกล่อมอีกทำยังไงดีอะมันมันมันบีบมันบีบทุกอย่างเลยเหมือนกันนะคะ
ก็เลยพยายามปรับแผนให้มันเข้มข้นขึ้นกระชับเวลา
เพราะว่าไม่อยากให้เขาเครียดแล้วก็ทำร้ายตัวประกันผู้หญิงด้วย
ทีนี้ถามสายตรวจสภเมืองขอนแก่นค่ะตำรวจเนี่ยเขาบอกนะว่ามีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ในพิพิธภัณฑ์ขอนแก่น
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเป็นมอเตอร์ไซค์มีรถพ่วงท้ายอะแล้วหลังจากนั้นตำรวจเขาก็ตามมาถึงชุมชนเทพรักษ์สี่
ขอตรวจค้นผู้ชายคนนี้เขาชื่อเล่นว่านายชัยค่ะ
พอตำรวจเขาตรวจเจอปืนสั้น

ทีนี้จังหวะที่ตำรวจจะค้นกระเป๋าสะพายข้าง
นายชัยไม่ยอมแล้วก็วิ่งไล่จับกัน
ชัยก็เปิดกระเป๋าเลยควักระเบิดออกมา
จะดึงสลักตลอดเวลาหนีไปที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค
แล้วก็จับเมียของเจ้าของร้านมาเป็นตัวประกันนะคะ
ทีนี้เจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะ
นายประสบตาแสนสาเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนที่สายตรวจมามาเจอชายเร่ร่อน
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่ามีระเบิดอยู่ใช่ไหมตำรวจก็กระเจิงแหละ
ไล่ตามจับตัวแต่ก็จับเท่าไหร่ก็จับไม่ได้
เขาก็หนีเข้าบ้านชาวบ้านหนีไปหลายหลังด้วยนะ
แล้วก็มาจับเอาภรรยาเอาหลานสองคนของผมเนี่ยมาเป็นตัวประกัน
โชคดีไงที่หลานคือสะบัดหลุดออกมาได้

ยังถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง
ทีนี้ค่ะตำรวจใช้ความพยายามอยู่สักพักหนึ่งเลยคุณผู้ชม
ส่งซิกส่งซิกให้กับตัวประกันให้วิ่งออกมา
แล้วจังหวะที่จังหวะนั้นตำรวจยิงปืนใส่ชายเร่ร่อนที่ไหล่ซ้ายค่ะ
เขาซุดตัวเลยเพราะเขาได้รับบาดเจ็บ
แล้วตำรวจบุกเข้าไปชาร์จตัวคุมตัวไว้ได้
คือตอนนี้คุมตัวในชัยได้แล้วนะ
แล้วเอาตัวในชัยที่ได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ซ้าย
ส่งที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ถามว่าระเบิดที่นายชัยถืออยู่ระเบิดอะไร
แล้วก็ต้องหาที่มาต่อเนี่ยในรูปที่วงกลมเอาไว้เนี่ย
แล้วถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เหตุระทึกมันผ่านพ้นไปแล้วคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เขาก็เคลียร์พื้นที่ต่าง
เปิดการจราจรได้แล้วนะคะ
อันนี้ถนนหลังศูนย์ราชการที่ขอนแก่นนะ

ครับโอ้โหเป็นเหตุน่ากลัวนะฮะ